ไปต่อกันที่เรื่องอันนี้กันบ้าง
เพราะว่าอะไร คนตามไปส่องนะ

ดิฉันตามอยู่แล้วตามตั้งแต่ต้น
เป็นใครล่ะไปดูซิใหม่ดาวิกาค่ะ
เขาสวยจะตายเนี่ย น่ารักเนาะแต่ก็นั่นแหละโดนแขวะไม่เลิกนะ
สำหรับนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกาค่ะที่โดนคู่ปรับเจ้าเดิมมาอีกแล้วนะคะ
คุณเฮเลนปวรานเหน็บใส่ตรงผ่านคอมเมนต์ที่อีกฝ่ายตอบโต้
แฟนคลับของสาวใหม่มาโพสต์ว่าซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
ไร้ผลงานโกอินเตอร์งานนี้นะคะแม้ว่าเฮเลนเนี่ย
จะไม่ได้เอ่ยชื่อว่าหมายถึงใครก็ชัดเจนแหละไม่เอ่ยชื่อ
แต่หลายคนอ่านแล้วเดาออกนะคะว่าหมายถึงใหม่ดาวิกาแน่นอน
งานนี้ก็ไม่พ้นนางเอกสาวดราม่าสตอเบอรี่นะคะ
ต้องถูกถามเรื่องนี้จากสื่อมวลชนค่ะเธอเองย้ำชัดนะคะ
บอกว่าถ้าเป็นประเด็นของเจ้านี้ขอผ่านลูกเดียวค่ะ
ไม่อยากตอบอะไรด้วยพร้อมกับบอกด้วยว่าต่อจากนี้
ขอตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่และเรื่องราวข่าวเช้าต่างนั้น
ทำให้เธอเข้าใจวงการบันเทิงมากขึ้นแม้ที่ผ่านมานั้น
จะมีความรู้สึกท้อแท้อยู่บ้างก็ตามค่ะ
ขออนุญาตไม่ไม่ออกความคิดเห็นนะคะเอาเป็นว่า ผ่านดีกว่าค่ะ

ไม่จ๋าอย่างข้อความอะไรอย่างนี้มีคนส่งให้อ่านบ้างไหมคะ
อย่างที่บอกเลยค่ะก็ขออนุญาตผ่านดีกว่าค่ะ
หนูว่าเข้าใจวงการมากขึ้นค่ะแล้วก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน
มันมี มัน เรื่องแบบนี้คงเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจพอเข้าใจแล้วก็จะอยู่กับมันได้อย่างสบายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใหม่ก็ยังไม่เข้มแข็งพออะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมี
พอมันไม่ใช่ความจริงมันจะกระทบจิตใจเราที่
อย่างที่เคยบอกไปแต่ว่าตอนนี้เราเหมือนรักษาแผลของเราหายแล้ว
ค่ะแม้ว่าจะเฉาสักแค่ไหนเนี่ยก็
พุ่งทะยานกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียว
ก็เป็นอันดับที่สามของนักแสดงไทย

เป็นรองแค่ซุปตารุ่นพี่คู่กรณีเมืองคาน
อย่างชมพู่อารยาแล้วก็คุณอ้ำพัชราภา
งานนี้เอาอีกแล้วถูกจับเปรียบเทียบตามระเบียบ
ค่ะก็เลยทำให้เธอนะคะเอ่ยปากบอกเลยว่า
อย่านำเธอไปเปรียบเทียบกับใครเถอะ
แล้วก็เกรงใจรุ่นพี่ทุกคนที่ต้องมาเป็นข่าวด้วยค่ะ

ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยค่ะ
ดีใจค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ยังแบบยังอยากติดตามใหม่อยู่
คือใหม่เนี่ยขออนุญาตไม่อยากจะเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นค่ะ

เพราะว่าใหม่เชื่อว่าใหม่ยังไม่ได้ดีพร้อม
แล้วที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครได้ค่ะ
เกรงใจทุกคนที่เป็นข่าวกับหนูมากเลยค่ะ

คือก็ไม่อยากทำให้คนที่เป็นข่าวกับใหม่ต้องมาวุ่นวายใจอะไรอย่างนี้

กระแสดราม่าเยอะจริง
บอกมาแบบนี้รุ่นพี่จะรู้สึกเอ็นดูเธอมากขึ้นไหมล่ะ

เอาจริงไปโยงกับคนนู้นคนนี้
อีกหน่อยก็เอาอีกแล้วดาวิกาเอาอีกแล้ว
มีแต่ข่าวเช้าช่วงนี้ผลงานยังก็

คิดตลอดเวลาทำบุญก็แบบขอให้สวย

แสดงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญนะคะพี่มิ้ว ได้มาค่อนหนึ่งแล้ว
ข้อหนึ่งแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็จะเหมือนแล้ว